โค้งแล้วค่ะไม่ใช่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าโค้งนะคะ
ตลอดข่าวของเราก็รวบรวมเรื่องราวสถานที่ที่เกี่ยวกับความเชื่อมาฝากคุณผู้ชมแบบจัดเต็มเลยจ้า
ที่แรกที่จะพาไปนะคะวัดป่าพรมยานจังหวัดฉะเชิงเศร้า
โอ้โหตลอดทั้งวันนะคะที่วัดแห่งนี้ก็มีสาธุชนจำนวนมากแหละ
ทยอยเดินทางกันมาไม่ขาดสายเลย
มาเพื่อที่จะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดค่ะ
โค้งสุดท้ายแห่งความหวังแบบนี้นะคุณ
จุดที่ฮอตที่สุดนี่นี่ตามมาตามมา

เดี๋ยวให้ดูตรงนี้
นี่คือจุดกราบไหว้ไอ้ไข่ค่ะ
เป็นไอ้ไข่เด็กวัดป่า
สาธุชนที่เขามีความเชื่อเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่า
มากราบไหว้มาขอพรตรงนี้เนี่ยจะได้โชคได้ลาบกันไป
บางคนเขาก็เคยสมหวังสมปรารถนากันไปแล้ว
ไอ้ไข่เด็กวัดป่าเนี่ยโอ้โหฮอตไม่แพ้วัดอื่นเลยนะคะ
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ
นี่ก็คือบริเวณวิหารกลางน้ำ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของสรีระของหลวงพ่อนโม
อดีตเจ้าอาวาสผู้ก่อสร้างวัดป่าพรมยานแห่งนี้
จะสังเกตได้ว่าสรีระของหลวงพ่อนโมท่านนะคะ

สรีระของท่านไม่เน่าเปื่อยเลย

รวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเอง
ก็พากันมากราบไหว้มาขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ

คุณพี่สิริพรโตทิม
เธอเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

จากจังหวัดชนบุรีมาถึงที่นี่เลยคุณ

ขอให้เรื่องของการค้าขาย
กิจการค้าขายของตัวเขา

ก็ขอให้มีเงินซื้อรถยนต์ขับ
ปรากฏว่าจากที่แย่นะคะยังไง

ตอนนี้มีเงินแล้วสามารถออกรถยนต์ขับได้แล้วอะ
ก็เลยต้องมาแกะกราบไหว้แล้วก็

คนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาขอพรอย่างเดียวมันไม่ได้
เขาขยันนะเขาตั้งใจทำมาค้าขายเขามีความมุ่งมั่นเพราะฉะนั้นแล้วความสำเร็จมันก็อยู่ไม่ไกล
ถูกต้องเลยนะคะส่วนอีกที่หนึ่งจังหวัดนครสวรรค์
ที่นี่ก็มีคนที่มีความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับไอ้ไข่มากมายเลย
ตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
ตลอดทั้งวันมีคนมากราบไหว้ขอโชคขอพรกับไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่อง
แต่ที่เยอะกว่ามากราบไหว้ขอพรก็คือ
มาแก้บนค่ะดูสิคนแก้บนเยอะแปลว่าเขาก็ดวงดีกันเยอะ
เอาทำไงคะเอาหนังสติ๊กพร้อมกับลูกกระสุนดินปั้นชุดทหารรูปปั้นไก่และของเล่นอีกมากมายมาถวายแก้บนไอ้ไข่กันหลังจากนั้นมาแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าก็พากันไปล้วงหายต่อครับล้วงทำไมก็คงไม่ต้องบอกหรอกนะแหมแต่ล้วงได้อะไรนี่สิเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่ไข่นำโชคนี่ไอ้ไข่ก็ไข่นำโชคดิฉันเป็นไข่นำหายจินตนาการ
ล้ำลึกนะ มองไม่ค่อยชัด
ตาดีสิ ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวจะพาไปที่ที่ original อะไร
ดั้งเดิมดั้งเดิม วัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชอ่า ไป
สาธุชนทั่วสารทิศจริงคืออยู่ที่ใต้ใช่ไหมนครศรี
ใช่ค่ะ แต่ประชาชนเข้ามาจากทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยจริง
มาที่นี่มาขอพรขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
หอบอะไรกันมาล่ะ ไม่ได้หอบ แหกหอบแหกนะ อะไรบ้าง

นี่ประทัดชุดทหารรูปปั้นไก่น้ำแดงและอีกมากมายที่เขาหอบกันมาเพื่อแก้บนครับ
มีคนดวงดีได้โชคใหญ่นะจ้างเลยจ้างคณะนางรำ

พร้อมคณะกลองยาว มารำถวายรอบเจดี สามรอบอะครับ

จริงคุณชิสาจัดใหญ่จัดเต็มเอาล่ะไหนก็มาที่นี่แล้วเขาบอกว่า
ไม่ได้มีแค่ไอ้ไข่เท่านั้นนะที่ได้กราบไหว้บูชา

ต้นตะเคียนโบราณอายุกว่าร้อยปีที่ตั้งอยู่ข้างเจดีภายในวัด
เจดีเนี่ยนะโอ้โหต้องไปแล้วทีนี้ทำยังไงรู้ไหม
แล้วไปเจอกับเนี่ยตะเคียนที่เปลี่ยนสี
ไปถึงคุณจะเจออันนี้เลยอย่างแรกกระป๋องแป้ง

โอ้โห ตะเคียนจากสีธรรมชาติกลายเป็นสีขาวไปแล้ว

เอามาให้ดูบรรยากาศกันเพราะว่าอย่างว่าวันนี้แล้วใช่ไหมเล่า
ก็ให้ดูให้มันคึกคักกันไปในเรื่องราวของความเชื่อ
แต่ผมเล่าให้ฟังแล้วผมก็อยากจะบอกคุณผู้ชมด้วยว่าดูแล้วเนี่ย
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่จ้ะเพราะฉะนั้นก็กรุณาเก็บวิจารณญาณ